ก็เพราะว่าไอ้เงาตัวเนี้ยมันแลบลิ้นแล้วลิ้นเปียกๆมันโดนมุ้งอะ
มุมมันก็ติดลิ้นแล้วก็กระดกขึ้น เลียลิ้นเลียลิ้นลิ้นเลียมุ้งอยู่
พอแกเห็นเลือดตัวเองปุ๊บบ้าเลือดมาแล้วอารมณ์แบบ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

แน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่จะค่อยทยอยมาเล่าเรื่องหลอน
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนั้น
ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ
แต่ก่อนที่จะไปเจอกับแขกของเราในค่ำคืนวันนี้

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุกับเรา
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญของคุณ

ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างนั้น
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมมาร่วมรายการกับเราครับ

ที่เราจะมาพูดคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
แขกรับเชิญที่ผมรู้สึกว่า

และผมไม่ได้คุยกับเขามานานมากครับ

ยินดีต้อนรับคุณเป้ผีแตงโม

สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับแฟนๆทุกท่านครับ
เราไม่ได้คุยกันมานานขนาดไหนแล้วคุณเป้
โอ้โหน่าจะเกือบห้าปีหรือไม่ก็นั่นแหละฮะ
เกือบ ห้า ปี จากไม่ เกินนี้แหละ เกือบเกือบเกือบเกือบเพราะว่าทิ้งช่วงไปนาน อยู่

ครั้งนั้นเนี่ยคุณเป้ได้ทิ้งคำหนึ่งไว้กับพวกเรา

มันยังมีเหตุการณ์ต่างที่เกี่ยวข้องกับป่าชิน
ที่ทำให้ป่าชินเนี่ยไม่กลับเข้าไปในป่าอีกเลย
ทั้งหมดมันมีสามเหตุการณ์ด้วยกัน
แตงโมคือเหตุการณ์แรกถูกไหมฮะ

และครั้งนี้ คุณเป้มาพร้อมกับเรื่องที่สองของป่าชิน

ป่าหลอนคืนคนคลั่ง

เด็ดแน่นอนเด็ดเด็ดแน่นอนครับเรื่องของปา ชิน เออ
มาฮะผมว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะฟังแล้ว
เรื่องราวเรื่องนี้เป็นยังไงคุณเป้
อย่างที่บอกฮะคือผมเนี่ยเป็นช่างทำมีด

ผมก็คุยเออป๋าชินมีเรื่องอะไรที่แบบเจ๋งๆอะไรอย่างนี้ไหม

เล่าเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับผมอยากฟังมากครับป๋า

เสร็จปั๊บก็ต่อจากผีแตงโมก็มาเรื่องนี้แหละ
ไอ้ป่าหลอนคืนคนคลั่งเนี่ยฮะ

ครับเนื้อเรื่องของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นในปีประมาณสัก

ตอนนั้นน่ะ อ่า รอบๆประเทศไทยอะมันจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญอยู่ก็คือสงครามเวียดนาม มัน เพิ่งจบ ครับ
มันเพิ่งจบมาแบบหมาดๆเลย แล้วก็ต่อด้วยสงคราม กลางเมืองลาว

อ่ายุคยุคนั้นแหละยุคที่เกิดเรื่องเนี้ยไอปีสองพัน
ตอนนั้นป๋าชินแกทำอาชีพเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์การเกษตร
อ่าแกก็ตะเวนตะเวนไป present ตะเวนไปทดลองให้ดูว่านี่มันใช้อย่างนี้นะครับ

แกจะเก่งแก จะสามารถซ่อมได้บรรยายความสามารถของเครื่องจักรได้ดีครับ
แล้วก็บวกกับการพูดของแกคืออาชีพเซลล์นี้เหมาะกับแกเลย
เอาง่ายๆ อ่าแต่แกก็น่าสงสารอย่างหนึ่งพี่แจ๊ค
ก็คือแกเนี่ยเป็นลูกคนจีนคนที่สองคือแกมีพี่ชายคนหนึ่ง
แล้วไอ้บริษัทที่แกทำที่แกเป็นเซลล์ให้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือของพ่อแกนั่นแหละ
อ่า แล้ว อย่างว่าครอบครัวคนจีนพี่ชายคนโตเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็น
ครอบครัวจะจะเชื่อถือแล้วก็แบบเหมือนกับเชื่อว่าเป็นผู้สืบทอดสืบทอดสกุลน่ะ
อืม อ่าเขาก็จะแบบจะรักพี่ชายคนโตมากกว่า
ต่อให้พี่ชายคนโตเนี่ยจะแบบไม่เก่งเท่าป๋าชินทั้งๆที่แบบป๋าชินเนี่ยเป็นเซลล์ที่ดีวิ่งหาลูกค้าทั่ว
อ่าแต่พอพี่ชายเขาแบบแบบขี้เกียจทำหรือว่าทำบ้างไม่ทำบ้างอย่างเงี้ย
บางทีไปขายของได้ก็เอาเงินที่ขายได้ไปกินซะหมดไม่เอาเงินเข้าบริษัท อ่า
ครอบครัวก็ก็ไม่ว่าแบบเออมันก็ยังเด็กประสบการณ์มันน้อยเนี่ยก็ก็โอ๋กันไปโอ๋กันไปโอ๋กันมาเงี้ย
ที่มันทำให้ป่าชินแกรับไม่ได้ก็คือ บางทีแกหาลูกค้ามาได้เยอะเงี้ย
พ่อเขาก็เอา รายรายรายชื่อของลูกค้าโอนไปให้พี่ชายดูแลต่อเลยครับ
แกก็แบบแกก็ท้อไงแบบแกทำมาแบบแกทำมาแทบตายอย่างเงี้ยก็ครอบครัวก็ไม่เคยเห็นค่าแกนะ
บางทีแกป่วยนอนอยู่บ้านวันสองวันเนี่ยพ่อแกยังไปยืนเคาะประตูหน้าห้องด่าว่าแกแบบ อู้สำออยอะไรเงี้ย อ่า อืม อืม
หนักๆเข้าแกก็เลยแบบแกเริ่มเหนื่อยอะเหนื่อยแบบท้ออยากแบบไม่อยากจะทำอยากจะไปจากจุดนี้อยากจะทำอะไรให้ตัวเองบ้างเงี้ย
วันนั้นแกแกก็เบื่อแกอยากอยากแกอยากดื่มอ่าแกก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นทหารแกก็เลยเอ่อ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาอะไรก็ไปชวนกันกินตามภาษาเพื่อนใช่ไหมครับ อ่าแล้วทีนี้ อ่า
เพื่อนก็เห็นป๋าชินเนี่ยแล้วก็นิ่งๆไม่ค่อยพูดซึมๆใช่ไหมอ่า
เพื่อนที่เป็นทหารเขาก็ถามว่าทำไมวันนี้เป็นอะไรแปลกๆทำไมดูเครียดๆอ่า
ป่าชินแกก็บอกว่าเนี่ยแกก็เจอตอนนี้แกเจอปัญหาอย่างนี้อยู่คือครอบครัวไม่สนใจ
แกอยากจะทำอะไรให้ตัวเองบ้างแกแบบทีแกก็แกเหนื่อยแกท้ออ่า
แล้วเพื่อนที่เป็นทหารก็พูดว่าเออเอางี้ไหมล่ะ
ทำไมแกไม่ลองไปประเทศลาววะ
ประเทศลาวตอนนี้สงครามสงครามกลางเมืองลาวมันจบลง
มันจะมีบูธแคมป์ อ่าบูธแคมป์ก็คือพวกค่ายทหารต่างๆอะพี่แจ๊ค
รถที่แบบระเบิดแล้วหรือว่าอะไรเนี้ย
นึกภาพสงครามออกใช่ไหมพี่แจ๊ค มันจะมีพวกเศษซาก

หรือบางทีก็มีแบบอะไหล่มาแต่ยังไม่ยังไม่ทันได้ใช้ก็มีก็กองไว้ตรงนั้นนะ
บอกเนี่ยไม่ลองไปบูตแคมป์แถวฝั่งลาวดูล่ะ
แล้วเองก็ไปเอาไปขอซื้อซากแล้วเองก็กลับมาประกอบทำอะไรกับ

พอฟังแกก็ปิ๊งไอเดียไงบอกเฮ้ยเออไอเดียบรรเจิดว่ะ
เออเออแบบน่าสนใจน่าสนใจแล้วแกก็กลับไปที่ บ้านอะวันรุ่งขึ้น อืม
แกก็ไปพูดกับเตี๋ยแกนะ บอกว่าเตี๋ยผมขอเงินก้อนหนึ่งมาสร้างตัวได้ไหม
แล้ว ถ้าเกิดเตียเตียเตียให้ผมเนี่ยไอ้ธุรกิจไอ้ธุรกิจไอ้ขายเครื่องการเกษตรเนี่ย
เตี่ยยกให้พี่ชายคนเดียวไปเลยเขาจะไม่ขอ เขาแค่ อ่าเขาแค่ขอเงินก้อนเนี้ยมาให้ เออ เออ
ให้เขาเอาไปทำเอาไปทำทุนน่ะ อ่า เตี่ยกับพี่ชายก็เอาเอาจริงเหรอบอกได้อ่า ครับ
แล้วเตี๋ยแกก็โอ้โหแบบแกบอกแกแกเล่าแกก็แบบเหมือนแบบซึมนะ
บอกว่าแกไม่อยากเชื่อว่าพ่อแกแบบ โอเคแค่ลูกมาขอเงินทำทุนเนี้ย
จะให้ก็ให้ไปดิแต่ทำไมต้องแบบพ่อต้องไปเขียนหนังสือ
รับเงินก้อนนี้ไปแล้วจะไม่ยุ่งกับมรดกที่เหลืออีกอะไรเงี้ย
มันทำให้แกถอยหลังไม่ได้ไงพี่แจ๊ค
แกก็เอาว่าก็จัดการอะไรเสร็จปุ๊บแต่พ่อแกก็ให้เงินมาเยอะนะพี่แจ๊ค
ให้เงินมาแบบเยอะพอสำหรับแบบตั้งตัวจริงๆอะ
ครับ อ่าเสร็จปั๊บแกก็เอาจัดของใส่เป้ใส่ปุ๊บแกก็ขับไปตรงชายแดนไทยลาวนะ
อ่าขับรถไปด้วยความหวังแบบเอานี่แหละคือที่พึ่งสุดท้ายของของเขาแหละ
เขาแบบจะได้ทำอะไรให้ตัวเองสักทีอ่าเสร็จปั๊บไปถึงอ่าชายแดนอ่า
ก็คือฝั่งฝั่งแม่น้ำโขงอะนะ อ่าแกก็ ไปถึงปุ๊บแกก็ไม่รู้จักใครไง
เริ่มต้นยังไงแกก็ไม่รู้อะแกก็เลยแบบเดี๋ยวพักคืนนึงก่อน
เดี๋ยววันรุ่งเช้าเนี่ยค่อยแบบไปเที่ยวถามชาวบ้านว่าเออผมจะข้ามไปฝั่งลาว
จะไปบูตแคมป์ตรงไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะ อ่า อืมอืม
พอพอตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บแกก็เที่ยว ถามทางชาวบ้าน
ถามว่าเออเนี่ยผมจะไปอย่างนี้ต้องทำยังไงต้องติดต่อใคร
ถามไปถามมาพี่แจ๊คจนดันไปเข้าหูเจ้าถิ่น
คือไอ้ธุรกิจที่เขาบอกว่าต้องไปเอาของจากฝั่งลาว
เอามาแบบไอ้พวกซากสงครามมาขายเนี่ยมันมีคนทำมาก่อนแล้ว
อ๋อ เออ แล้วเป็นขาใหญ่ด้วย ขาใหญ่ โอ้โหไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายนะเรื่องเข้าหูปั๊บโอ้โหมาถึงตัวเลยพี่แจ๊ค
โบราณที่มีไข่ลวกอะ อ่าบอกเห็นเดินมาแต่ไกลเลยหกคน
ผู้ชายเดินมาหกคนปุ๊บแต่หนึ่งในหกเนี่ยมันจะดูแบบ
มีแบบมีบารมีมีราศีอะหนึ่งในหกที่เดินมานะ มา ครับ

ไปตัวคนเดียวโง่ๆโดนยิงตาย
โง่เป็นผีไม่มีญาตินะ

ลูกน้องทักเอ่อทักแบบทักตัดตัดบทเถ้าแก่เลยลูกน้องที่มาด้วย
ทักว่าเถ้าแก่ครับที่ไม่พอฝังแล้วนะครับ
เขาก็ลุกไปไม่ได้ทำอะไรแค่มาขู่ อ่า
เสร็จปั๊บ แกก็แบบ ตกกลางคืนแกก็มานั่งชั่งใจแกแกก็กลัวคือ
กลัวตัวคนเดียวอะ ตัวคนเดียวแล้วแต่บังเอิญมือแกไปหยิบไอ้ใบสัญญา
ใบสัญญาที่ครอบครัวเขียนว่าแกจะไม่มายุ่งกับมรดกอีกตัดขาดเรื่องมรดกอะ ครับ
มันทำให้แกฮึดไงพี่แจ๊คพอเห็นใบนั้นมันฮึด อืม
เอาวะกูถอยไม่ได้แล้ว อ่าก็ลองดูลองสักตั้งดู ตื่นเช้าขึ้นมา
เอาละคราวนี้ขับรถกำลังจะขับรถไปที่ไปจะจะไปตรวจตรวจแบบจะ
การการข้ามประเทศลาวมันจะมีด่านตรวจใช่ไหมพี่แจ๊ค อ่าแกก็ขับขับรถไปก็ต่อคิวรถมันก็ ครับ
รถมันก็เยอะอะที่ต่อคิวรอเข้าทางทางด่านตรวจอะ อ่า แกก็มองดูไอ้ข้างหน้าด่านตรวจ อืม
เจอลูกน้องเสี่ยงจริงมายืนสองคนยืนแบบยืนดูว่ามันจะมามันจะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย

แกก็ หักหลบหักหักรถเนี่ยหักรถเนี่ยเลี้ยวหลบเลี้ยวหลบไป
แกก็ยืนคิดอาจจะเอายังไงจะไปยังไงดี
สักพักหนึ่งแกเห็นแม่บ้านแม่บ้านทำความสะอาด

ครับ แกก็เดี๋ยวไปถามป้าอ่าป้าข้ามมายังไงครับ
ผัวฉันเนี่ยขับเรือเรือแจวที่ติดติดเครื่องอะ
แจ๊ค อ่าคือขับแบบขับมาส่งคือคนในพื้นที่มันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบ

นะบังเอิญไปเจอหางตาไปเจอไปเจอเพิงสังกะสีเพิงหนึ่งอ่ามันเขียนว่ารับดูดวง อ่าแกบอกเอาว่า อืม
ให้กำลังใจตัวเองหน่อยอ่าก็เลยลุกไปดูดวง ดูดวงหน่อยครับป้า
อะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจเผื่อแบบทักดีฮึกเหิมโอ้โห ผิดคาด
หมอดูดูลายมือคำนวณวันกงวันเกิดเสร็จปุ๊บ
โอ้ยนี่มันเบญจเพสนะเนี่ยว่าแกยี่สิบห้าพอดีไงพี่แจ๊ค

เข้าป่าสัตว์ก็จะฆ่าเห็นคนคนก็จะยิง
ครับ โอ้โหแบบโอ้โหแล้วทักก่อนเดินทางอะพี่แจ็ค
แกบอกแทนกำลังใจแกแบบโอ้โหเต็มเปี่ยมมาก
ครับ เอาวะเอาวะก็นั่ง
ตาลอยๆไปสักพักแม่บ้านที่ทำความสะอาดก็เดินมาบอก
อะผัวแกมาละ จะไปไหนก็เดี๋ยวคุยกับผัวแกแล้วกัน
ข้ามฝั่งนะฮะ อ่าก็คุยแบบลุงสวัสดีครับผม
ลุงพาผมไปส่งไอ้พวกที่แบบมันเป็นโซน
บูทแคมป์โซนค่ายทหารเก่าที่มันแบบเอ่อผ่านสงครามอะไรได้
ไหมอย่างเงี้ยอ่า ลุงแกก็บอกอ๋อจะมาซื้อไอ้พวกไอ้เครื่องอืม
จักรพังๆรถรถถังพังๆรถเกราะพังๆอะเหรอมันมีคนท
ก่อนแล้วนี่เสียเม้งอะเสียเม้งอะเอ้าบอกลุงรู้จักด้วยเหรอผมรู้จักแกแกดัง

แล้วถ้าเกิดเองอยากจะไปถิ่นอื่นเองต้องนู่นขึ้นไปบ้านเหนือ อ่าบ้านเหนือมันก็ไกลหน่

กับลุงลุงแกก็พาไปตลาดขาย
ข้ามฝั่งไปไปเป็นตลาดลาวที่แบบซื้อขายของป่าพี่แจ๊ค

เนี่ยคนนี้แกไปเดินป่าบ่อยลองถามเขาดูเผื่อแบบพากันไปได้ครับ
เคแกก็คุยกับ อีตาลุงที่ขายของของป่า
แกก็บอกเนี่ยแกอยากไปไอ้บ้านบ้านเหนือบ้านเหนือที่แบบเป็นเป็นแบบโซนทหารเก่าอะ
ลุงเขาก็บอกอ๋อรู้จักมันต้องเดินไปนะ
ถ้าแต่ถ้าเกิดจะขับรถอะมันต้องเป็นรถทหารคันใหญ่ๆอะ
ถ้าไม่มีก็ต้องเดินไปนะบอกอยากไปเหรอบอกใช่
เออก็เดี๋ยวเนี่ยลุงก็ต้องไปเก็บเก็บของในป่าทุกวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวคืนนี้พักด้วยกันแล้วตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวลุงจะพาไปส่ง
แต่ลุงจะพาไปส่งแค่ทางเข้าป่าเพราะลุงอาจจะไม่เข้าไปในป่าลึกขนาดนั้น
เพราะเขาจะเก็บแค่บริเวณที่เขาเก็บเก็บทุกที่คุ้นเคยอะ อ่า ครับ
เขาจะไม่เข้าไปลึกขนาดนั้นบอกไม่เป็นไรลุงไปส่งผมก็พอ
โอเคก็พักกันไปเสร็จปุ๊บตื่นเช้าแกก็ไปเดินป่า
ไอ้ตาลุงขายของของป่าใช่ไหมฮะก็เดินไปด้วยกัน
แกบอกเดินเข้าป่าลึกประมาณสักสักสามสี่ชั่วโมงเนี่ย
พอถึงจุดจุดหนึ่งไอ้ตาลุงขายของป่าก็บอกว่า
อันนี้แกมาส่งแค่ตรงนี้แหละ อืมอ่าต่อจากเนี้ยต้องเดินไปเอง
เพราะว่าแกไม่เคยเข้าไปลึกขนาดนี้
ให้เดินเป็นเส้นตรงขึ้นไปมันจะชันขึ้นเรื่อยๆอ่า
มีแคมป์ทหารเองอะเพราะว่ามันทหารมันต้องทำที่จุดสูง
ศูนย์ยุทธศาสตร์ไงพี่หมอพี่แจ็ค อ่าป๋าชินก็ขอบคุณมากครับอ่าแล้วให้ตรงให้ตังอะไร ครับ
ไปแล้วแกก็เดินเข้าป่าคนเดียวแกบอกว่า ตอนนั้นสัก สิบโมงเช้าครับ
สิบโมงเช้า อืมอ่าสิบโมงเช้าอ่าแล้วแกก็เดินต่อจากนั้นอะประมาณสัก สามสี่ชั่วโมง
เดินไปเรื่อยมันก็ยิ่งลึกอ่ามันก็มีเสียงนกเสียงกากุ๊กแก๊กแก๊กเสียง
ข้างทางซอกแซกซอกแซกเสียงย่าที่มันให้ตัวพี่แจ๊ค
เป็นธรรมเป็นเรื่องธรรมดาของของป่าใช่ไหมมันจะมีเสียงพวกเนี้ย
แต่แกบอกว่าแกเดินมาไกลสักพักหนึ่งจนแกลืมจับสังเกตว่า
อยู่ดีไอ้จุดที่แกเดินตรงไปเนี่ยอยู่ดีเสียงมันก็เงียบ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนป่าเหมือนป่ามันตายอะ
มันเงียบคือมันเงียบมันเงียบไปเลยถูกป่ะ ใช่มันเงียบไปเลยอะเสียง
แต่มันยังเป็นป่าอยู่พี่แจ๊คแต่แค่ไม่มีเสียงอะไรเลย แกก็เฮ้ย ครับ
ทำไมแถวนี้มันมันเงียบผิดปกติ แต่ไอ้จังหวะความเงียบเนี่ย
แกได้ยินเสียงดังตุ๊บ อืม ตุ๊บเป็นเป็นจังหวะ
มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบตุ๊บมั่วๆนะมันเป็นเสียงตุ๊บแบบตุ๊บ ครับ
ตุ๊บอ่า แกก็เฮ้ยเสียงอะไรวะ
แกก็เลยเดินแบบเดินตามตามเสียงเนี้ยเดินตามเสียงเพราะมันเป็นทางที่แกต้องผ่านอยู่แล้ว
เดินตามเสียงไปเรื่อยเดินไปเรื่อยจนสุดท้ายไปเจอต้นกำเนิดเสียงพี่แจ๊ค
แล้วกางเกงเนี่ยแกบอกกางเกงเนี่ยแกมองไม่ชัดว่ามันเป็นใบไม้หรือว่าหรือว่ามันเป็นกางเกงคน
เพราะว่ามันเปื่อยจนเป็นผ้าคีริ้วอะพี่แจ๊คมันแยกไม่ออก
ครับ เออกางเกงมันก็เปื่อยๆเน่าๆเหมือนผ้าคีริ้วแกก็ไม่ได้ใส่ใจแต่แกก็แบบ เอ๊ะอย่างน้อยแกเดินป่าแกเจอคนเนี่ยแกก็ดีใจไงพี่แจ๊ค
แสดงว่าก็โอเคมันก็ยังมีคนอยู่ในป่าบ้างวะก็ยังดีว่าเจอคน
แกก็เลยค่อยเดินเข้าไปใกล้แล้วก็เดินแบบแบบเดินแบบเข้าไปแบบทางด้านข้างอะนะ
เพื่ออยากจะขอดูหน้าอย่างเงี้ย อ่า พอเดินเข้าไปใกล้ๆปุ๊บแกถึงได้รู้ว่าไอ้เสียงดังตุ๊บที่แกได้ยินอะ
คือเป็นเสียงผู้ชายคนนี้กำลังปั้นดินเหนียวกำลังทุบดินเหนียวอยู่

อ่านึกภาพคนกำลังแบบกำลังปั้นที่แบบจับเป็นก้อนแล้วทุบแบบอ่าเพื่อนวดดินอะ ครับ

แกก็มอง เอ่อแล้วอย่างที่บอกอะแกแกไปแบบแกเป็นเซลล์แล้วแกสำเนียงแกแบบแกเวลาแกพูดแต่มันเพราะ
แกก็ให้เกียรติทุกคนนะเวลาแกเจอใครแกบอกคุณน้าคุณน้าทำอะไรครับ
ไอ้ตาผู้ชายคนนั้นพอได้ยินเสียงทักก็หันมามองนิดนึง
กำลัง คือเขาพูดภาษาอีสานแบบพูดภาษาลาวอะนะ
ป่าชินแกแกเป็นเซลล์ภาคอีสานแกก็พูดได้แกแกฟังออกอะ เขาก็
บอกเขาก็หันมาบอกไปหันมามองป๋าชินแล้วก็ตอบว่าอ๋อเขากำลังปั้นของเล่นให้ลูกเขาอยู่

อ่ากำลังปั้นของเล่นให้ลูกเขาอยู่เนี่ยโตแล้วอะก็เอาใจยากหลอกก็ยาก
ทำอะไรให้ก็บ่นว่าเบื่อโตแล้วก็ว่าตัวเองดีอ่าแล้วก็บ่นเหมือนอารมณ์เหมือน
แล้วก็บ่นให้บาชินฟังอารมณ์เหมือนแบบผู้ใหญ่บ่นแบบบ่นแบบเบื่อเบื่อเด็กอะ

ป่าชินแกก็ชะเง้อมองดูเห็นข้างๆข้างๆตัวนะก็มีรูปปั้นแบบ
ปั้นงัวปั้นควายปั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ามีรูปปั้นดินเหนียวอยู่ข้าง
คือมันปั้นก็ไม่สวยหรอกแต่มันก็พอดูออกว่าเป็นตัวอะไรอะ

ป่าชินแกก็แบบก็สงสารนะนะโอ้ เออแล้วแกก็ถามอ้าวแล้ว แล้วพี่มาอยู่อยู่
แล้วคุณน้าคุณน้ามาอยู่ในป่าได้ไงเนี่ย อ๋อ ผม
ผมก็พาลูกหนีหนีมาสงครามอะคือผมพาลูกหนีมาจากสงครามอะพี่แจ๊ค

ก็เลยแบบอาจจะมาอยู่ในป่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แกคิดอะนะ

แกตอบสั้นแค่นี้อ่าเสร็จปุ๊บอ่าเขาก็ลงก้มหน้าก้มตาปั้นปั้นอย่างเงี้ยอ่า
ป่าชินแกสงสารแกก็เลยวางเป้ลงแล้วแกก็เปิดเป้แล้วแกก็บอกว่า
คุณน้าคุณน้าไม่ต้องปั้นหรอกนะผมให้แกก็หยิบรถของเล่นคันหนึ่งอะพี่แจ๊ค

คือป๋าชินเนี่ย แกมีทริปคืออย่างที่บอกแกเป็นเซลล์ใช่ไหมพี่แจ็ค

อ่าเวลาแกไปขายของให้กับคนแปลกหน้าหรือแบบคือคนต่างจังหวัดน่ะ
เวลามีคนแปลกหน้าไปไปชวนคุยอะเขาไม่ค่อยอยากจะคุยกับเราหรอกใช่ไหม

ก็เหมือนกันป่าชินเวลาป่าชินไปขายของแบบให้กับชาวบ้านอย่างเงี้ย
ชาวบ้านเห็นคนแปลกหน้าเขาก็ไม่เขาไม่อยากคุยด้วยหรอกแต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีลูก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

ชิ้นหนึ่งได้ไหมลุงอะมีลูกสองคนตอนนี้มันตีกันแย่งของเล่น
ปวดหัวมากเลย อ๋ออ๋ออ๋อได้ได้ได้สิลุงอ่าก็ได้ได้

เป็นปืนปืนของเล่น อ่าแกก็เล่นให้ดูนะเนี่ยยิงยิงเนี่ยยิง อืม
ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้แล้วก็เดินไปเหมือนเดิมต๊อกต๊อกต๊อกต๊อก อ่าแกบอ
ก็โอเคก็แค่คนมาขอของเล่นเพิ่มอะก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
แล้วสักพักพอมันเริ่มเย็นมันสักประมาณหกโมงเนี้ยแสงมันเริ่มน้อยแล้วแกก็เอาละ
แต่แกยังไม่ทันลืมตาแต่แกรู้สึกว่าทำไมมุ้งมุ้งให้ตัวได้วะ
แล้วขณะที่แกกำลังสงสัยอยู่พี่แจ๊คอยู่ดีก็มีเสียงที่ปลายเท้าอะ
เสียงพูดมาว่าเอาเลยไหม เฮ้ย
เท่านั้นแหละแกก็ตกใจแกก็ลืมตาหันไปมองไอ้ตรงปลายเท้าแก
แกบอกว่าเห็นเห็นเป็นเงาเพราะว่าไฟมันมอดลงแต่มันยังมีมันยังมีแสงไฟใช่ไหม
เห็นเป็นเงาอะนั่งชันเข่าอยู่นอกมุ้งพี่แจ๊ค
แล้วไอ้มุ้งไอ้มุ้งที่มันไหวอะก็เพราะว่าไอ้เงาตัวเนี้ยมันแลบลิ้น
แล้วลิ้นเปียกๆมันโดนมุ้งอะหมูมันก็ติดลิ้นมันก็กระดกขึ้น
กระดกลง ตามตามลูกลิ้นอะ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

ตัวเงาพ่อเนี่ยก้มลงมาแล้วก็อ้าปากงับ งับงับ กลางกระหม่อมลูกเออ งับ กลางกระหม่อมลูกอ่าแล้วก็ดึงดึงขึ้นอา เฮ้ยเออ ครับ
ตามแรงแรงดึงที่พ่อมันมันดึงอะแล้วพ่อมันก็ ลากไปนู่นไปไปแบบหาย ครับ
ใช่อ่ามายืนอยู่ตรงอ่ายืนอยู่ตรงยืนอยู่ตรงนั้นแหละแกบอกเออเนี่ยไอ้ตัวน้าที่มาขอเขาเล่นก็แกแกก็พูดอะนะ
แกบอกว่าขอโทษนะเออขอโทษนะเนี่ยคือบังเอิญว่าป่าตรงเนี้ยมันเป็นดงหมีกับดงกระทิง
แกก็กลัวว่าป่าชินจะมีอันตรายไงแกก็เลยให้ลูกมานอนมามาเฝ้า
ก็เลยส่งลูกมาเฝ้าแต่คิดอีกนัยนึงก็ไม่ไว้ใจลูกก็เลยเดินมาดู
อย่าไปถืออย่าไปถือสาเด็กมันก็อย่างนี้แหละแกก็พูดอย่างนี้ไปนะ
ป๋าชินก็ เออก็ก็แบบอึ้งๆอยู่อะแล้วอยู่ดีๆไอ้ตัวน้าเนี่ยก็พูดว่าเนี่ยป๋าชินให้ให้ของเล่นเข้ามาเนี่ย เออ
แต่เขายังไม่เคยให้อะไรป๋าชินเลยแบบเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาให้ อืม
พูดจบปุ๊บอีตานานี้ก็เดินแอบแอบป่าชินไปหลังต้นไม้ใหญ่ๆนะ อ่า ครับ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

แกคิดว่าอาจจะแบบหนีสงครามมาแล้วอาจจะหลอนจะเพี้ยนไปเลยอะไรเงี้ย
โอเคแกก็ตื่นขึ้นมาเสร็จปั๊บแกก็ เก็บของเก็บของกินอะไรที่แกมีเสบียงอยู่
แกบอกว่าแกบอกว่ามันแปลกอย่างหนึ่งพี่แจ็คคือ
จุดนั้นปุ๊บเสียงสัตว์หาย อ่าแกก็โอเคแกก็เดินเดินตุ๊บตับตุ๊บตับ ครับ
จนไปถึงแกบอกว่าแกเห็นสัญญาณของการแบบมีคนอยู่ก็คือแกไปแหงนหน้าข้างบนเนี่ย
แกเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งอะมีห้างไอ้ห้างล่าสัตว์อะเรียกไหม อ่า
อ่าแกเป็นแกเป็นแกเห็นห้างอยู่ข้างบนแบบอ่า
แสดงว่าใกล้ถึงบ้านคนแล้วอ่า พอแกเงยหน้าลงมาข้างล่างอืม
ปุ๊บแกก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง อ่าครับเป็นลุงคนหนึ่งเนี่ย อืม
โผล่มาจากพุ่มไม้ อ่าแล้วแล้วก็บอกว่าโอ้โหตกใจหมด
ว่าหมีเกือบยิงไปแล้ว เออ แกก็เอ้าโทษครับโทษครับ
อีตาอีตาลุงคนนี้แกชื่อแกชื่อว่าพานเอ่อพานคำเป็นคนลาวนะฮะ
อ่าแกชื่อว่าแกชื่อว่าพานคำอ่าพานคำก็ถาม
เอ็งมาจากไหนเนี่ยเอ็งรอดมาได้ไงวะไอ้ข้างหลังเอ็งเนี่ยเป็นดงหมีทั้งนั้นนะ บอก อืม
บอกอ๋อผมก็เดินผมเป็นคนกรุงเทพครับ
ผมเดินมาผมอยากจะจะมาค่ายบูตแคมป์ค่ายทหารที่ที่ข้างบนเนี้ยบ้านเหนือเนี่ย

บอกเนี่ยถึงแล้วบ้านเหนือบอกอ๋อครับลุงลุงพาผม ลุงพาผมเข้าไปในหมู่บ้านหน่อยได้ไหม
ก็แบบเหมือนแกก็แบบไม่ค่อยเต็มใจนะอยากมาก็ตามมาแกก็เดินนำหน้าป่าชินแกก็เดินตามหลัง
ถามคำตอบคำอะอารมณ์เหมือนคนแปลกหน้าแบบไม่อยากคุยอะ อ่า ครับ
พอเดินเดินเดินเดินจนมาเข้าบ้านของไอ้พานคำ เมียแกก็ด่าซ้ำว่าเนี่ยพานคำไปตั้งแต่เช้าไม่ได้อะไรกลับมาเลยเหรอ เอ่อ พานคำ อา อา ๆ
พันคำแกก็บ่นว่าเนี่ยปืนแกพังเอ่อเป็นไรก็ ไม่รู้ยิงยิงเสร็จดึงแบบเออ
แกแกเป็นปืนไรเฟิลล่าสัตว์ยิงนัดเดียวพี่แจ็คยิงแล้วต้องขึ้นลำอะครับครับ
แกบอกว่าแกยิงปั้งนัดหนึ่งแล้วพอแกชัก ชักปอกออกเนี่ยปอกมันไม่คายออกปอกมันคาในรังเพลิงอะ
อ่ามัน ก็ทำให้แกเสียจังหวะแกยิงซ้ำไม่ได้ไงแกก็บ่นกับเมียนะอืม
สูงแบบสูงไซส์แบบต่อยกับฝรั่งได้อะพี่แจ็ค อ่าอ่าแล้ววีรกรรมของแกที่ชาวบ้านเขาแบบยกย่องแกนะ อืมอืมอืม
คือพานคำเนี่ยอาสาสมัครสมัครตัวเองเป็นเวียดกงอะไปรบกับทหาร ฝรั่งเศสเออ เออเออคือพานคำก็มีฝีมือระดับหนึ่งอะก็ยิงปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ก็หลายครั้งอะอ่าก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะ อ๋อเป็นเวียดกงอะโอเคโอเค อ่า
มีฝีมือระดับหนึ่งนะอ่าก็แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่พานคำอะสร้างวีรกรรมจนเวียดกงต้องเชิญแกออกจากจากจากทหารให้แกกลับบ้านไป อืมอืม
เพราะว่าอ่ามันมีอยู่วันหนึ่งอะพานคำแกก็ไปเดินลาดตระเวนอย่างนี้แหละแล้วไปเจอทหารฝรั่งเศส อ่าแล้วต่างฝ่ายต่างก็ยิงยิงแบบยิงใส่กันเนี่ย มันมีนัดหนึ่งที่ทหารฝรั่งเศสคนหนึ่งเนี่ยยิงโดนเอ่อพานคำที่ขา อ่า อืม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
ว่าบ้าเลือดอะ อ่าข้อเสียของแกคือถ้าเกิดแกเลือดออกปั๊บโอ้แกจะบ้าเลือดแล้ว เอาบ้าเลือดครับครับ
โอ้โห โอ้โห งงฝรั่งก็งงเวียดกงก็งงอะ
โอ้โหแบบวีรกรรมแกแบบนั่นแหละเขาเลยไป
เวียดกงบอกว่ามันจะซวยเอาทั้งทั้งค่ายเอานะเชิญ
นี่คือวีรกรรมของแกคือเวลาแกถูกยิงแกจะบ้าเลือดเห็นเลือดแก
บ้าเลือด โอเคตัด ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน
พานคำแกก็แบบกระบ่นกับเมียปืนมันพังปืนมันพังอ่า
ป๋าชินอย่างที่บอกแกจบช่างกลมา

ก็บอก เอ้ยพานพานเดี๋ยวให้ผมดูให้ไหม
มึงซ่อมเป็นเหรอ ก็ก็ก็พอเป็นนะครับ
แล้วถ้ามึงซ่อมไม่ได้มึงจมตีนกูตรงนี้แหละแล้วมึง
มึงต้องซื้อใหม่ให้กูด้วยอ่าแกก็ขู่นะ อ่าได้ ครับ

ป๋าชินแกก็ถอดสลักดูชึบชับชึบชึบชับอ๋อ
ขอล้างปอกไอ้ขอ เกี่ยวปอกอะปากมันบิน อืม

ก็แทงตะไบประกอบกับเป็นแบบขอล้างปอกใหม่

กำลังชุบชับชุบชับกำลังทำแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนมืออาชีพไปนะไอ้
บ้านข้างๆของพานคำเนี่ยเอ่อเขาเชิญพระ
ลูกของเขาเพิ่งคลอดหลานออกมา อ่าแล้วแล้วเขาก็เลยแบบเชิญเหมือน
ญพระมาเจิมแบบสิริมงคลอะที่ที่ตัวเด็กอะเจิมหน้าผากอะไรเงี้ยอ่าแล้วมันเสร็จแล้วเสร็จพอดีอ่าแล้วพระเจ้าอาวาสท่านก็เดินลงมาจากบ้านข้างๆใช่ไหมอ่าเจ้าอาวาสก็ เดินลงมา ครับครับ
ดึงแล้วดึงดึงลูกกระสุนออกกระสุนมันก็คายปลอกออกมาทุกนัดนะชึบชึบชึบชึบ
สไลด์ทิ้งอ่าเอ้ยเองนี้มันแรงแบบแบบตัวจริงนี่หว่า
ไม่ใช่เรื่องโม้แบบเออไอ้เก่ง นี่หว่า ซ่อมปืนได้อืมอืม
ครับหลวงพ่อ เอ่อโยมเล่น
อาจจะพอซ่อมเป็นได้อ๋อเหรอ พูดจบปั๊บพระท่านก็เอามือล้วงไปในย่ามตัวเอง
คือมันมีโจรมาขโมยระคังระคังสมัยก่อนทองเหลืองหนาๆพี่แจ๊ค
เจ้าอาวาสองค์กรเนี่ยคือมันมีโจรมาขโมยระฆัง
แล้วแล้วเจ้าเจ้าอาวาสตื่นมาเจอพอดีโจรมันก็เลย ลุมเอาค้อนน่ะลุมตีจนเจ้าอาวาสมรณภาพ อืม
แล้วพอเอ่อแล้วพอไม่มีเจ้าอาวาสเขาก็ต้องเชิญพระที่แบบอายุแบบอายุเยอะมาเป็นเจ้าอาวาสต่อใช่ไหมอ่า
แล้วพวกลูกศิษย์ก็กลัวว่ามันจะซ้ำรอยไงก็เลยให้ปืนป้องกันตัว ครับ
ก็หยิบมาใส่แม็กยิงสี่นัดปงปงปงปงปง
ตบมือให้ป๋าชินแกก็แกก็ดีใจอะแล้วพระท่านก็ถามว่า ครับ
มาจากไหนมาทำอะไรป๋าชินก็บอกเป็นคนไทยจะมาจะมาขอซื้อพวกอุปกรณ์การอาหารที่มันพังแล้วอะไรเงี้ย
เจ้าอาวาสท่านก็เลย สั่งชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเนี่ยเขามีน้ำใจให้เราเราก็แบบช่วยเขาหน่อยอะไร อืม
พอเป็นพอมันเป็น คำพูดจากพระพี่แจ็ค อ่าชาวบ้านก็เหมือนแบบช่วยกันอะ อา ครับ
แบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะตรงท้ายบ้านเนี่ยมันมีรถจี๊ปคันนึงอะล้อแตกขาดครึ่งอยู่
ตอกอัดคอนกรีตทำเป็นบังเกอร์พี่แจ๊ค ทิ้งไว้อยู่
ป๋าชินแกก็มองอู้ไอ้นี่ก็ใช้งานได้ไอ้นี่ก็ใช้ได้เอาไปซ่อมทำอะไรได้อีกเยอะแยะ
ก็ดูไปดูมาจนจนไปถึงค่ายบูตแคมป์

ว่ามันมันมันโดนถล่มอ่า

แกไปสองคนกับพานคำนั่นแหละ ทีนี้ โคตรมัน อืม
พอไปถึงค่ายทหารใช่ไหม ค่ะ

จะมาขอติดต่อซื้ออุปกรณ์อะไรพวกนี้อ้อยผมตัดสิน

ก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปตามนายมาสักพัก
ขี่รถมามาถึงก็มาคุยอ่า ครับ

แต่พวกอุปกรณ์พังๆอะขายหมด

แล้วก็รวมค่าขนส่งคือเอารถเอารถทหารเนี่ยใส่

เป็นจำนวนเงินเท่านี้จังหวะจะจ่ายตังค์อะอ่าบอกโอเคงั้นจ่ายเป็นเงินสดเพราะว่าสมัยก่อนไม่มี เอ ที เอ็ม ไงพี่แจ๊คแกก็เอาเงิน ก้อนที่แกได้อ่าอ่า
จากมรดกนั่นแหละอยู่ในเป้อะ อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะจ่ายเป็นเงินสดอ่าแกก็เปิดเป้แล้วก็เอายก เงินก้อนของแกมาตั้งบนกลางโต๊ะ เลยพี่แจ๊คอ่าปั้งโอ้โหแบบ ครับ อืม ครับ
เอามาตั้งกันตรงนี้กลางแจ้งโล่งเลยเหรอ
แล้วแกก็หันไปมองดูไอ้ทหารสามคนนั้นน่ะ
จ้องแบบตาแบบเหมือนชีวิตไม่ชีวิตนี้ไม่เคยเกิดมาเจอเงินเยอะขนาดนี้พี่แจ๊ค
ไอ้ทหารสามคนที่แบบที่พามานะ เออแบบ โอ้โหแบบเออผ่า ครับ
พานคำแกก็บอกโอ้โหมันมันอันตรายแล้ว
ก็เลยเอามือไปจิกหลังปาชิน
แล้วก็ปาชิ้นเนี่ยแกก็หันไปมองเหมือนแบบส่งซิกกันอะ
ป่าชินแกก็รู้ตัวไงว่าอุ๊ยโทษโทษโทษแกก็รู้ตัวแกก็หยิบเงินมาใส่ในเป้
แล้วแกก็นับจากในเป้ไปจ่าย อืม

ไม่ทันแล้วไงคือเห็นแล้ว ไม่ทันแล้วเขาเห็นแล้วไงเออ
พอเห็นแล้วอ่ามันไม่ทันแล้วอ่า

ตัวไอ้ตัวหัวหน้าเนี่ยไม่มีอะไรตัวที่เป็นเป็นหัวหน้าทหารน่ะไม่ไม่มีอะไรก็

แบบเฮ้ยเฮ้ยแบบเนี้ย กูอุตส่าห์พา เจ้านายกูมา
จนมึงซื้อของได้เนี่ยแต่พวกกูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ป่าชินแกอ๋อโทษทีแกก็หยิบเงินมา
แต่มันไม่ก็ไม่เยอะเหมือนแบบน้ำใจอะพี่แจ๊ค
มันก็แบบเฮ้ยมันแค่นี้ไม่พอหรอกมันจะไปพออะไรวะ
บอกเฮ้ยเขาให้แค่นี้มันก็พอสิมึงจะมาเรียกร้องอะไรมึงมันไม่ใช่ของของมึงด้วยซ้ำ
ก็มีเรื่องแบบเหมือนทะเลาะกันนะนะไอไอตัวหัวโจกกับไอตัวพานเอก็ยืน ไอ้พานคำเนี่ยยืนด่ากัน ไปด่ากันมาจนจนไอ้เพื่อนทหารคนหนึ่งอะเพื่อนเพื่อนทหารคนหนึ่งอะมันก็เอามือแบบไปดึงดึงเสื้อครับ ครับ
เฮ้ยเฮ้ยพอนั่นนั่นพานนั่นพานคำนะเว้ย อืม เออพานคำนะเว้ย

ก็ ดึงแขนป่าชินเดินออกจากค่ายใช่ไหม แล้ว ครับ

ไอตัวทหารหัวโจกของมันก็ตะโกนแบบเหมือนกะตั้งใจให้ได้ยินอะ
มันก็ตะโกนว่า พานคำแล้วไงวะอยากวัดว่ะ
อยากวัดอะอยากวัดว่าแน่แค่ไหนวะ
แกก็อืมแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องพูดอะไรหรอก

แกก็ถามว่า ป๋าชินจะไปพักที่ไหน
ปาชินก็บอกว่างั้นคงต้องไปขอพักกับพระ

วัด พระพระมรณภาพหมดวัดแน่

แล้วแกก็ทำฟอร์มไปทะเลาะกับเมียนะอารมณ์แบบ
แบบแบบเมียรำคาญให้เมียไปไปนอนบ้านเพื่อนบ้าน

จนบ้านทั้งหลังก็เหลือแค่พานพานคำกับป่าชินสองคน
พอตกกลางคืนเสร็จปุ๊บ พานคำเขาก็ให้ปาชินเนี่ยไปนอนในมุมก็คือ
คือคนเราเวลาจะนอนในบ้านก็นอนริมหน้าต่างใช่ไหมมันจะเย็นใช่ไหม
ก็ให้นอนปกติไปแต่พานคำเนี่ยปกติที่นอนของเขาคือที่นอนที่นอนของป๊า
ของพานคำเนี่ยจะอยู่ตรงก็อยู่ตรงแถวหน้าต่างรอบๆบ้านนั่นแหละ
แต่วันนี้แกลากที่นอนตัวเองมาจอดตรงหน้าประตูเลยพี่แจ๊ค
คือนอนค้ำประตูเลยแหละแบบนอนเฝ้าอะ
ป่าชินแกก็ถามเอ้าทำไมพานคำไปนอนตรงนั้นน่ะพานคำ
พันคำก็บอกว่านอนมันตรงนี้แหละนัดแรกจะได้โดนเลย
นอนมันตรงนี้แหละนัดแรกอะจะได้โดน เลย เออ
ปาชินก็แบบโอ้โหมันคงแบบไม่โหดขนาดนั้นมากแบบ
แกก็ไม่สนแกก็ต่างคนต่างนอนแกก็นอน
มือก็จับปืนไปใช่ไหมพี่แจ๊ค อ่า อืม
พอหลับไปสักสักตื่นนึงอะป่าชินก็ได้ยินเสียงพานคำกระซิบแบบ แบบ

อะไรอะไรพ่อมึงมาแล้ว
พูดยังไม่ทันยังไม่ทันกับว่าแบบจะขาดคำอะประตูบ้านถูกถีบมาเลยพี่แจ๊ค

พานคำแกก็เหมือนตั้งตัวแกก็ลุกขึ้นมาจับปืน
ช้าแกก็หยิบปืนมาก็ยิงระดับระดับเอวยิงสวนเข้าไปเลย
มันก็เป็นจริงอย่างที่พันคำบอกนะนัดแรกอะโดนจริงๆแกบอกว่าไอ้คนที่เดิน
มันเหมือนเราพัปกระเป๋าตั้ง
เหมือนเราพับกระเป๋าตังค์ อย่างนั้นแล้วก็ล้มลงไปเลย อ่าพอล้มเสร็จปุ๊บอีกสองคนก็กระโดดข้ามศพเพื่อนมันมาใช่ไหม อ่า
มันก็มีปืนสองคนก็คือไอ้คนแรกที่ที่โดนยิงไปแล้วกับอีกคนนึงไอ้ตัวหัวโจกอะ
อีกคนนึงก็อีกคนนึงอีกคนนึงก็ถือมีดสปาร์ต้ายาวๆมา
พานคำแกก็ทิ้งปืนมันยิงมันยิงในนัดเดียวไง
แกก็ทิ้งปืนเสร็จปุ๊บแกก็วิ่งไปชาร์จไอ้คนที่ไอ้หัวโจกที่มันถือปืนมา
ครับ แย่งสู้ปืนกันใช่ไหมว่าว่าพานคำแกไปสู้ปืนคือใครใครได้ปืนก็ก็ชนะ อ่า อืม

แล้วมันมีทหารอีกคนหนึ่งไงที่มันมากันสามคนใช่ไหมมันก็มีคนหนึ่งที่ถือมีดใช่ไหม
มันก็หันมามองเห็นเห็นป่าชินอยู่ตรงมุมห้องพอดี อ่ามันก็กระโดดเข้าใส่ป่าชินเลย
คือจับคู่แบบคนละคู่กันพอดีอะ อ่าโอ้โหปาชินแกบอกว่ามันแบบมันแบบมันไล่ฟันแบบมันไล่ฟันเหมือนมันแบบปิดห้องตีหนูเลยอะ ครับ
แกไปไหนไม่ได้มีแต่มุมห้องอะแกก็วิ่งไล่แกก็วิ่งหนีไอ้นี่ก็วิ่งไล่ฟัน
ฟันโดนบ้างไม่โดนบ้างหลบได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ส่วนมากจะหลบไม่ได้
ปาชินแกบอกว่าแขนแกนะแบบตั้งแต่หัวไหล่ลงมานะเออเหมือนปลาเหมือนปลาสลิดอะพี่แจ็คเหมือนปลาสลิดที่แบบมันจะเป็นริมริมริมริมริมอะ อ่าอ่าอ่าอ่าครับ
เพราะว่ามันปาชินเนี่ยแกเอาแขนมากันสองข้างเพราะแกแบบไม่ให้ฟันคอไง อ่าถ้ามันถ้ามันฟันคอได้ก็ตาย อ่า
แกก็ยกแขนกันอะไรเงี้ยนี่ก็ฟันแกก็หลบหลบได้บ้างไม่ได้บ้างก็ส่วนมากก็ไม่ได้อย่างที่บอกอะ
มันมีช็อตหนึ่งที่มันเอามือมาจับหัวปาชินได้ใช่ไหมมันก็กดลงเนี้ย มันก็ลงแล้วมันมันจะฟันคออะ

มีทางฟันซ้ำที่เดิมหรอกใช่ไหมพี่แจ๊ค อ่ามันก็ฟันซ้ำเป็นฉับที่สองตรงโดนตรงแขนล่างแล้วความลึกสองแผลเนี่ยมันมันประจบกันพอดีเนื้อแกหลุดออกมาเป็นก้อนเลยพี่แจ๊ค ครับ ว้ายครับอืม อืมเนื้อหลุดเป็นก้อนเลยอะแล้วไอ้เหตุการณ์เนี้ย
มันทำให้ป๋าชินเนี่ยมือนิ้วอะนิ้วขาดไปสามนิ้วมือซ้ายขาดนิ้วกลางกับนิ้วนาง

นิ้วขาดอ่านิ้วขาดแกก็อีลุงตุงนางไม่มีใครช่วยแกได้อะ
ลุงตุงนางไปแล้วทีนี้ตัดมาทางตัดมา

คนเราเวลามันดึงแย่งของกันอยู่ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปล่อยใช่ไหม
อืม เอ่อไอคนที่ถูกไอคนไอคนที่ยังดึงอยู่
เซถอยหลังหลุนหลุนหลุนไปใช่ไหมพอแกเอ่อพอแกเซถอยหลังปุ๊บพุงแกโผล่ไงพุงแกแอน เอ่อ ไอ้นี่เห็นไอ้นี่เห็นมาปุ๊บมันถูกฝึก อืม อืม
มามันก็ชักมีดมาแล้วแทงเข้าไปที่ท้องพันพัน

แล้วทหารเนี่ยเวลาแทงปุ๊บมันจะไม่ดึงออกนะแทงปุ๊บมันก็จะลากออกเลย
พอแทงปั๊บแล้วก็มันก็ลากลากลากผ่านออกมาเลย
ปุ๊บคราวนี้ไส้ไส้ของพานคำก็พุ่งออกมาเลย
พรวดออกมาแล้วก็พร้อมกับเลือดเออเลือด เออทะลักอย่างนั้นเนี่ย โอ้โฮ เออ
ปักปักปักปักอย่างนั้น พี่แจ๊คว่ามวยคู่เนี้ย ครับ

ใครจะใครจะชนะระหว่างคนแก่ที่แบบไส้ไส้ไหลกับทหารหนุ่มเนี่ย
ถ้าดูจากสภาพตอนนี้เนี่ยพานคำเสียเปรียบแล้ว
ไม่มีทางเลยใช่ไหมเออพี่แจ๊คลืมไปเหรอ
อ๋อเขาบ้าเลือดเออ เออเออ ลืมมาสิ เออ พานคำแก
มันข้อดีแต่ตอนนี้ข้อเสียกลายเป็น ข้อดีแล้วพี่แจ๊ค เออ
พอแกเห็นเลือดตัวเองปุ๊บบ้าเลือดมาแล้วอารมณ์แบบ
ตัวเองอะพี่แจ๊คดึงไส้ขึ้นมาแล้วก็รัดคอ

แต่มันมีเสียงหนึ่งที่ดังมากก็คือเสียงแบบเหมือนคนเราเอาขา
นไปเอาขันแล้วก็เอาหน้าใส่ ไปในขันแล้วก็เป่าลมบุ้มบุ้มบุ้มบุ้มบุ้มอะ เออตอนนี้เสียง ไอ้ไอ้หัวโ เออ อาๆๆ ครับ

อากาศอะมันก็เป่าเลือดไส้เสียงดังบุ้มบุ้มบุ้ม
ตัดมาที่ ป๋าชิน
แกก็ ช่วยอะไรไม่ได้ต่างคนต่างก็แย่ อืม

อะเหยียบ เหยียบปุ๊บมันก็ลื่นอะลื่นเสร็จปุ๊บมันล้มใช่ไหมอ่าอืม
แกมีจังหวะหนีแกก็มุดรอดไปเลยมุดลงจากบ้าน ม
ก็ตะโกนช่วยด้วยอย่างเงี้ยอ่าแล้วแล้วคือแกเป็นคนต่างถิ่นแกไม่รู้จะไปไหนแกลงมาได้แล้ว ลงมาจากบ้านได้ แล้วอืมอืม
แต่แกไม่รู้จะไปไหนทางเดียวที่แกรู้จักคือไอ้ทางที่แกเข้ามาคือป่า
ครับ แกก็เลยแกก็เลยวิ่งเข้าป่าไปวิ่งเข้าป่าไปไอ้ ทหารนี่พอมันลุกขึ้นได้ปุ๊บมันก็ตามอะก็ตามไปติดๆเลย อ่า
ป๋าชินแกก็วิ่งแกบอกว่าโหไล่กันนานมากวิ่งกันแบบ วิ่งไกลแกบอกแกวิ่งไกล มาก ครับ
แต่แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแกบอกว่าแกรู้สึกแกหนาวแกเหนื่อย คืออารมณ์ แบบมันไม่ไหวแล้วอะพี่แจ๊ค อืม อืม
คือ จากตอนจากตอนแรกไม่อยากตายแต่พอทิ้งไปสักพักหนึ่งทั้งเลือดเสียทั้งเลือดเสียทั้งอะไรเงี้ย มันถึงจุดครับ อืมๆ
มันถึงจุดจุดหนึ่งอะอยู่ดีอยู่ดีแกก็คิดว่าพอแล้วพอแล้วไม่อยากไม่อยากสู้แล้วแบบเอาเอาให้มันจบจบเลยพอแล้ว
แกก็เลยยืนนิ่งๆอะหยุดหยุดวิ่งแล้วแกก็ยืนนิ่งๆ
แล้วสักพักนึงแกบอกว่าความรู้สึกสุดท้ายของแกคือแบบเหมือนมีรองเท้าคอมแบทถีบกลางหลังแก

แล้วแกก็หน้าคว่ำลงไปเลย อ่าแล้วภาพก็ตัดไปเลยพี่แจ๊ค

แกมาฟื้นอีกทีหนึ่งพี่แจ๊คแกมาฟื้นอีกทีหนึ่งตรงโรงพยาบาล

แกก็งงอ้าวไม่ตายเหรอแล้วมาฟื้นได้ไงเนี่ย
แล้วแกก็หันไป มองข้างๆห้องแกใช่ไหมเจอเมียเจอเมียของพานคำนั่งเฝ้ากระเป๋าแกอยู่เออ

พันคำไม่ตายแต่หมอต้องตัดไส้ตัดไส้ทิ้งไปเยอะเลยพี่แจ๊ค
เพราะไส้มันฉีกขาดกลายกลายเป็นแบบต่อตรงอะ ไส้มันสั้นหายไปเยอะไม่ ตายด้วยโอ้โหอึด โอ้โฮ ครับ ครับ เออ ครับ
แต่ไอ้ทหารที่ถูกรัดคอตาย
แล้วป่าชินแกก็ถามอะแล้วผมผมมาได้ไงอะผมรอดมา
ได้ไงอะ อ่าไอ เมียเมียพันคำก็เล่าให้ฟังว่าเอ่อ พี่แจ็คจำได้ไหมว่า อืม
ก่อนที่จะถึงทางเข้าหมู่บ้านเนี้ยมันจะมีห้างสัตว์ อืม อะจำได้จำได้
ห้างส่องสัตว์อ่า อ่าป๋าชินแกไปวิ่งถึงถึงจุดจุดนั้นแหละ
แล้วบน ห้างสัตว์อะมันมีมันมีผู้ชายคนหนึ่งอะแบบนอนแบบนอนล่าสัตว์อยู่อะ ครับ
นอน นอนแบบอ่านอนอยู่บนห้างอะ ทุก การกระทำอะอืมครับ
ไอ้ตัวคนไอ้คนที่อยู่บนห้างเห็นหมด อ่าแต่ไม่ช่วยนะคือแบบ
เขาไม่อยากยุ่งไม่ใช่เรื่องของเขาอะเขาก็มองดูเฉย
สักพักก็เห็นทหารวิ่งตามมาแต่ไกลถือถือดาบสปาร์ตามาใช่ไหม
มาแต่ไกลเสร็จปุ๊บก็กระโดดก็กระโดดถีบโดดถีบหลังป๋าชินอย่าง
อย่างที่แกบอกรู้สึกแบบวูบเดียวอะ อ่าโดดถีบโดดถีบหลังป๋าชินปุ๊บ อืม
ป๋าชินแกก็ล้มลงไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็นิ่งไปเลยป๋าชินแกก็นิ่งไปเลย อืม
ทหารคนนี้ก็แบบก็เดินแบบเดินรอบป่าชินนะก็แบบ
เหมือนด่าเหมือนตามตามแบบก็ด่าด่าด่าไปเสร็จปุ๊บ
แกก็เดินไอ้ทหารคนนี้ก็เดินมาที่ร่างป่าชินแล้วก็ง้าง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

ครับ ไอเหมือนเสือได้ยินได้ยินเสียงว่าชาวบ้านมันกำลังแห่กันมาแล้ว

แล้วก็เอามาเล่าให้กับพวกนี่แหละไอ้เมียของพานคำฟังอะไรเงี้ย

เอาเป้แล้วก็เปิดไอ้เก๊ะไอ้ซิปเล็กๆอะ

ขนประมาณสี่สี่ห้าเส้นเป็นขนทองทองอะพี่แจ๊ค

ไอ้ไอ้เมียของพานคำเขาก็บอก

เลียขนตัวเองไงแล้วขนก็ติดใน คอเวลามันสำรอกออกมาเงี้ยก็เป็นขนออกมาครับ
เขาคงจะแบบให้อะเพราะว่าสาบของเสือเวลาเดินไปที่ไหนสัตว์ก็วิ่งหนีไง
มีหน้าเราเดินไปที่ไหนป่าถึงเงียบ
ใช่แกก็อ๋อคลี่ มาเป็นขน เป็นขนเสือ เออเออ
แล้วไอ้นายทหารพอได้ข่าวก็มามาเยี่ยมนะแกก็รู้สึกเสียใจอะที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
แกก็เลยแบบปลอบขวัญในการลดแลกแจกแถม โอ้โหแบบกำไรบานเนี่ยพี่แจ็ค
มันทำให้แกแบบตั้งตัว ได้แบบอ่าแต่มันก็ต้อง แลกกับไอ้นิ้วที่แกขาดไปกับรอยแผล เออ เออ โอ้โห
แล้วอีตอนเล่าอะผมก็เอามือดึงแกใส่เสื้อแบบเสื้อลายสก๊อตยาวๆอะ
พอก็เอาดึงเสื้อแกดูเห็นแบบเออมันก็เป็นแผลเป็น
ผมก็แซวเมียเมียฟันหรือเปล่าเมียจับได้มีกิ๊กหรือเปล่าเอ
แต่พอดูในในไอ้ที่เลื่อมดีๆไอ้ที่พลาสติกใสๆอะมันเป็นขนขดๆกันใช่ไหม
ก็มีอะไรให้ผมแบบเซอร์ไพรส์กับแกเยอะ
ครับครับ เท่ากับว่าตอนนั้น ที่ แก ที่แกได้มาก็คือเป็นการสำรอกของเสือ นี่ก็นี่ก็ประมาณนี้part สอง
ที่เขาให้ขนนี้ไว้เพื่อเอาไว้ป้องกันสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย
รวมไปถึงเวลามีเหตุจวนตัวเนี่ยเหมือนกับเสือ
ผมเรียกว่าเป็นเสือสมิงก็แล้วกันสามพ่อลูกมาช่วย
โอ้โหเพราะว่าความดีที่แกได้มอบความมีน้ำใจ
ที่ลุงชินป่าชินแกมอบให้กับทั้งสามทั้งสามตนไว้ก่อนหน้านี้
คือต้องบอกนะครับว่าเรื่องในป่าเนี่ยเราพูดกันหลายครั้งแล้วว่า
มันคือเรื่องที่เหนือจินตนาการถ้าคุณผู้ชมเคยฟังเรื่องผีแตงโม
เรื่องนั้นเนี่ยผมว่าโอ้โหมันเหนือจินตนาการไปแบบ
แต่เรื่องนี้ฟังแล้วถามว่ามันเหนือจินตนาการไหม
มันอภิมหาเหนือจินตนาการแต่ฟังแล้ว สนุกจังเลยอะ
เออกับชีวิตของคนคนหนึ่งที่เข้าไปในป่าลึกขนาดไหน
ผมว่าหลายคนอาจจะ อาจจะคาดไม่ถึงอาจจะคิดไม่ถึงว่าความลึกเนี่ยมันลึกขนาดไหน
แต่ที่แน่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ยุคนั้นสมัยนั้น
ป่ามันคือป่าที่มันคือป่าดงดิบป่าลึกป่าที่ไม่ค่อยมีมนุษย์เข้าไปถึงจริงถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความลี้ลับความอาถรรพ์ที่มันเกิดขึ้นในป่าเยอะแยะมากมาย
ที่ปัจจุบันนี้ ก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะหาความลับเหล่านี้ เอาออกมานำเสนอได้ทั้งหมด
เกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับของป่า โอ้โหโคตรมัน เลยคุณเป้ ครับ ก็
ปาชินแกเจอเหตุการณ์ที่แกไม่กลับเข้าไปในป่าอีกเลย
จนกระทั่งมาถึงก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักสี่ห้าปีที่ผ่านมา
โทษนะฮะป๊าชินแกเสีย

แกเสียตอนหกสิบสี่ย่างหกหกห้าประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะ
ผมเห็นแกไอ้ห้อยไอ้ห้อยห้อยขนเสือแก อ่าผมก็แซวไงโอ้นี่มายังแบบไง ครับ
พกคนเสือไว้เป็นไงบ้างอะมันหมอฉีด หมอฉีดเข็มเข้าเหรอ
ครับ แกแกก็บอกว่าบอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกคนเสือเนี่ยมันก็กันได้ทุกอย่างยกเว้นกันมะเร็งกันไม่ได้ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันผ่านมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้คุณเป้บอกว่าเดี๋ยวรอให้ผ่านเรื่องของ
งานศพของป่าชินไปก่อนแล้วคุณเป้จะมาเล่าเรื่องต่อต่อไปของป่าชิน
แต่มันก็โอ้โหทิ้งระยะเวลามาประมาณสักห้าปีวันนี้ที่รอคอยฟังแล้วแบบ
โหสุดว่ะ สุดจริงคุณเป้วันนี้ขอบคุณ มากๆคุณเป้ ครับพี่ พี่แจ๊ค
ขอบคุณมากที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับก็ตั้งใจจะเล่าให้ที่ที่ผม หายไปนานเนี่ยผมก็มีแบบคือมีเหตุผลคือ อืม
เพราะฉะนั้นเอาที่ความสะดวกและความสบายใจของคุณเป้
แต่วันนี้ถือว่าคุ้มค่าหนึ่งชั่วโมงกว่าที่เรานั่งฟังกันมาโคตรมันเลย
โอ้โหเป็นชั่วโมงเลยเนี่ยลืมดู เวลา เออ เป็นชั่วโมงครับ เป็นชั่วโมง
วันนี้ขอบคุณคุณเป้นะขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับ ครับคุณครับ
สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมนะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญสนุกสนุกแบบนี้
ยังไงฝากติดตามรายการด้วยครับและในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพวกเราทีมงานสถานีผีดุผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านขอบคุณทุกคนสวัสดี
ดีครับขอบคุณคุณเป้อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ